คุณผู้ชมเมื่อวานวันลอยกระทงเนี่ยหลายครอบครัวก็พากันไป
พ่อแม่ลูกนะคะไปลอยกระทงไปเป็นบรรยากาศวันครอบครัว
แต่ว่าไม่ใช่กับครอบครัวนี้ค่ะที่จังหวัดบุรีรำนะคะ
มีสามีภรรยาคู่หนึ่งก็ทำงานรับขนวัสดุก่อสร้างนะคะ
ตั้งใจจะเร่งทำงานให้เสร็จเพื่อจะพาลูกไปเที่ยวงานวันลอยกระทง
แต่จังหวะทำงานอยู่ปรากฏว่าสามีถูกไฟช็อตค่ะ
ภรรยาเห็นก็รีบวิ่งเข้าไปช่วยกลายเป็นว่าโดนช็อตไปทั้งคู่
สามีเสียชีวิตทันทีนะคะส่วนภรรยาอาการสาหัสค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนบ่ายสองโมงนะคะที่ตำบลมะเฟือง
อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรำที่เกิดเหตุเนี่ยก็มีรถส่งวัสดุเกาะสร้างจอดอยู่ข้างถนน
เป็นรถบรรทุกหกล้อ ทะเบียน เจ็ดศูนย์ สามห้าหนึ่งสอง สุพรรณบุรี
เป็นรถลักษณะคือมีเครนยกของในตัวได้ด้วยค่ะ ข้างข้างรถพบร่างของนายพิสารอุพลรำวัยสี่สิบปี
ชาวตำบลบ้านบัวนอนหงายเสียชีวิตอยู่ข้างประตูรถ ร่างกายเนี่ยมีร่องรอยไหม้เกรียมที่เท้าข้างขวา
ไฟคือไหม้จนเห็นกระดูกเลยนะคะรองเท้าผ้าใบที่สวมอยู่ก็ฉีกขาดด้วย
ใกล้ๆกันก็พบนางสาวรุ่งรัฐอินรำวัย ยี่สิบเก้า ปีภรรยานายพิสารนอนอยู่ในร่องข้างถนนค่ะ
มีรอยไหม้ที่ฝ่ามือขวาแล้วก็เท้าทั้งสองข้างบาดเจ็บสาหัสนะคะ
กู้ภัยก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพุทธไทยสงฆ์ ตอนเกิดเหตุค่ะมีนายพวนฉาไทยทรง
ขออภัยฉาไทยสงฆ์นะคะอายุหกสิบสี่ปีเห็นเหตุการณ์อยู่
เขาก็เล่าบอกว่าเห็นทั้งคู่มาส่งวัสดุก่อสร้างที่บ้านกำลังสร้างใหม่
แต่ว่าจอดรถเอาไว้ข้างนอกไม่ได้ขับเข้าไปในตัวบ้าน
เพราะว่ากลัวว่ารถจะติดลมเพราะว่าตอนนั้นฝนตกถนนแฉะค่ะ
จังหวะที่ทั้งสองคนกำลังขนเหล็กอยู่อะค่ะ ได้ยินเสียงไฟช็อตดังลั่นเลยค่ะ เมียเขามาขับเชนเอง พอหลัง
จากนั้นเมียถอยออกมาผัวเขาไป ผัวเขาไปแล้วบัดนี้ ไปยกเหล็กเหล็กมันหนักมันบอกก็เลยยกไอ้เชนขึ้นอีก
เคนก็ไปชนกับสายไฟแรงสูง ครับ

ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นว่ามันมีเครนที่เอาไว้ใช้สำหรับวัสดุก่อสร้าง คือก่อนที่ทั้งคู่จะขนเหล็กลงมาเนี่ยค่ะ เขาต้องเอาขาหยั่งสองฝั่งของรถลงก่อน เพื่อจะค้ำน้ำหนักรถ ตรงขาหยั่งฝั่งขวาของรถก็จะมีแผ่นไม้สี่แผ่นวางขัดกันอยู่ที่ด้านล่างนะคะ ตอนเกิดเหตุนายพิสารเนี่ยยืนบังคับบูมเครนอยู่ โดยบังคับคันโยกตรงด้านข้างรถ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
คลุมมือไว้หรือว่าเอาวัสดุที่เป็นฉนวนกันไฟฟ้าเนี่ย
มาจับร่างของผู้ที่ถูกไฟช็อต
พอมามือเปล่าก็เลยโดนช็อตกันไปทั้งคู่เลยอะค่ะ

มันมีรอยไหม้อยู่ด้วยนะคะ
ก็คิดว่าเท้าข้างหนึ่งก็คือเหยียบอยู่ตรงแผ่นไม้ส่วนอีกส่วนอีกข้างส่วนอีกข้างก็อาจจะอยู่ที่
รถนะคะแล้วก็ใช้มือจับคันโยกเพื่อบังคับเครน อย่างที่บอกว่าสองสามีภรรยาคู่นี้เขารีบทำงานให้เสร็จเพื่อจะพาลูกๆสี่คนไปลอยกระทงอะค่ะ
ลูกคือตั้งหน้าตั้งตารอพ่อแม่อยู่ที่บ้าน
เพราะพ่อแม่บอกแล้วว่าเดี๋ยวแม่รีบทำงานเสร็จจะรีบกลับมาพาลูกไปเที่ยวงานลอยกระทงนะ
อย่าดื้อนะโอ้โห เศร้ามากนะคะเพราะผู้สื่อข่าวไปที่บ้านนายพิสาร
เจอใบตองเจอต้นกล้วยแล้วก็เจอเด็กกำลังทำกระทงกันอยู่อะค่ะ
รอแค่ว่าเมื่อไหร่พ่อกับแม่จะกลับมาแต่ว่า พ่อกับแม่ไม่ได้กลับมา
แม่เนี่ยอยู่โรงพยาบาลแต่พ่อไม่ได้กลับมาอีกแล้วนะคะ
เนี่ยค่ะกำลังเตรียมกระทงกันเลยอะ
พอดีลูกเขาก็เตรียมคอยพ่อแม่ที่จะกลับจากงาน
เพื่อจะพาลูกไปลอยกระทง
ก็ในเมื่อถึงเหตุการณ์มันเป็นเช่นนี้
คือมาเสียชีวิตก่อน มาเสียชีวิตก่อนนะครับ
พอดีเมื่อเช้าเขาก็ได้บอกกล่าวให้ลูกอยู่บ้าน
ไม่ต้องไปไหนนะเดี๋ยวกลับมาพ่อจะพาไปลอยกระทง
เพราะเนื่องจากในวัดเขาก็จัด จัดงานตามประเพณี
ประเพณีก็พอดีหลวงพ่อท่านก็
ในเมื่อมีงานอย่างนี้หลวงพ่อก็ยกเลิกหมดแล้วตอนนี้

แต่ถ้าใครอยากลอยเป็นประเพณีก็ก็ไม่เป็นไร
ทีนี้จากงานลอยกระทงกลายเป็นว่าต้องจัดงานศพค่ะ
ก็เป็นเรื่องเศร้าพระท่านเลยจัดการยกเลิกงานลอยกระทงไปเลย

นายพิสารกับภรรยาเนี่ยมีลูกสี่คน
ลูกสาวคนโตอายุแค่เก้าขวบเองค่ะ

แล้วก็มีฝาแฝดผู้ชายอายุห้าขวบสองคนนะคะ
งานศพก็จัดขึ้นที่บ้านก็เป็นไปอย่างโศกเศร้าค่ะ
ภรรยาของนายพิสารนะคะนี่ค่ะคุณแม่แล้วก็ลูกสี่คน
ก็ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลด้วย
ตอนนี้ลูกลูกทั้งสี่รู้แล้วนะคะว่าคุณพ่อไม่อยู่แล้วผู้สื่อข่าวไปพบนายกวนอุพลรำ
ปู่ของเด็กค่ะก็บอกว่าไม่คาดคิดเลยว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับลูกชายเขา
เห็นลูกชายเนี่ยเตรียมตัวอย่างดีเลยนะเมื่อวานเตรียมตัวจัดแจงทุกอย่างจะพาหลานไปลอยกระทง
ยอมรับว่าจริงแล้วเนี่ยพ่อก็แอบมีลางสังหรณ์แปลกๆเหมือนกันเมื่อวานนี้ก่อนลูกออกไปทำงานค่ะ
ส่วนนางสาวกนกธาดาอุพลรำพี่สาวของนายพิสารผู้ตายนะคะก็บอกว่าเพิ่งจะไปเยี่ยมน้องสะใภ้มาก็
ว่าอาการดีขึ้นแล้วแต่ยังคงมีอาการเจ็บหน้าอกอยู่แล้วคุณ
ยังเหลือในตัวอยู่เลยอะค่ะต้องรอดูอาการพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
พี่ก็พยายามบอกว่าอย่าไปคิดอะไรมากทำตัวเองให้เข้มแข็งแข็งแรง
แล้วก็ฟื้นตัวเองให้เร็วเพื่อที่จะดูแลลูกต่อไปนะคะ
ซึ่งนางสาวกระหนกธาดาบอกว่าทางบริษัทติดต่อมาแล้ว
เจ้าของบริษัทจะมางานศพด้วยตัวเองส่วนตัวเธอเองเนี่ย

เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสูญเสียเสาหลักของครอบครัวไป
ญาติญาติก็บอกว่าสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยขยันทำงาน

ไม่คิดเลยว่าจะเกิดเรื่องเศร้าแบบนี้ขึ้นค่ะ